เขาไปวิ่งในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งแถวนนทบุรี
ซื้อน้ำดื่มน้ำเปล่านะคะเป็นขวดจากร้านเร่
แถวหน้าห้องน้ำยังไม่ทันได้เปิดดื่ม

กลับมาอีกทีเปิดดื่มไปหนึ่งในสามของขวด
โอ้โหทีนี้แหละอาการแปลกถึงขั้นหมดสติ

คุณหมอบอกว่าตรวจสอบแล้วเหมือนกับมีสารพิษในร่างกาย
ผู้ชายคนนี้เขาเลยสงสัยว่ามีมิจฉาชีพ
แอบเจาะรูที่ขวดน้ำแล้วใส่สารพิษเข้าไป

กับคนที่ไปออกกำลังกายในสวนสาธารณะหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูคลิปที่เขาโพสต์เอาไว้ค่ะ ขวดที่ผมไปซื้อมาที่สวนสาธารณะนะครับแล้วก็หลังจากนั้น
เปิดขวดโดยที่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ มันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะเหมือนเป็นคนเอาไซลิงฉีดอะไรเข้าไปสักบางอย่างหลังจากนั้นก็เคยก็เลยทำให้ผมถึงกับ ล่วงไปเลยคล้ายๆกับคนที่เป็นอาการโดนวางยานะ
นี่นะคะผู้ชายที่โพสต์คลิปเอาไว้ก็คือนายวิโรธ
ระบาดอายุสี่สิบสองปีเป็นโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์ค่ะ
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันศุกร์ที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
ไปวิ่งในสวนสาธารณะสารากลางจังหวัดนนทบุรี
ซื้อน้ำดื่มจากรถเร่ที่จอดอยู่ใกล้ใกล้ห้องน้ำ ขวดนี้ยังไม่ทันได้เปิดฝา
ยังไม่ทันได้ดื่ม วางเอาไว้ค่ะ ที่สนามตะกร่อ ครับ อ่า
แล้วเขาก็วอร์มร่างกายก่อนวิ่งแล้วก็ออกวิ่ง
วิ่งไปสี่กิโลเมตร ไฟ รอบรอบสวนสาธารณะปิด
ก็เลยกลับมาที่จุดที่วางขวดน้ำหยิบขวดน้ำขึ้นมา
ฝาแล้วยกดื่มค่ะเหมือนกับเขาวางทิ้งไว้แล้วเขาออกไปวิ่งก่อน
ครับ อืม ดื่มไปหนึ่งในสามของขวด ตอนนั้นเขารู้สึกว่ารสชาติมันเฟื่อนๆแปลก
แต่ไม่เอกใจ ก็กลับไปออฟฟิศ นั่งกินจิ้มจุ่มกับน้องที่ทำงานสักพักหนึ่ง
ครับ อืม เริ่มมีอาการค่ะ อาการเป็นแบบนี้นะคะภาพหมุนหายใจไม่ออก
ลิ้นแข็งทรงตัวไม่ได้ไม่มีเรี่ยวแรงพูดไม่ชัดแต่ปากไม่เบี้ยวนะคะ
เขาบอกหมดสติไปเลยค่ะเพื่อนเพื่อนก็พาส่งโรงพยาบาลรามาธิบดี
คุณหมอตรวจร่างกายอย่างละเอียดสงสัยว่ามีอาการคล้ายภาวะสมองขาดเลือด
ครับ ต้องตรวจเลือดต้องตรวจปัสสาวะสุดท้ายพบว่ามีสารพิษบางอย่างในร่างกายค่ะ
เขาก็เลยเอาคลิปนี้เอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัยคนที่ไปออกกำลังกายในสวนสาธารณะ
นี่คือจุดที่วางขวดน้ำทิ้งเอาไว้
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้โพสต์นะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้ยังสงสัยค่ะว่าขวดน้ำมันมีรอยเจาะเหมือนกับใช้เข็มแทงจริง

แล้วไม่รู้ว่ามีสารปนเปื้อนหรือเปล่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาไปตรวจให้หน่อย
แล้วก็ไปตรวจเปรียบเทียบกับผลการตรวจปัสสาวะของเขาก็ได้
เขามั่นใจว่าเป็นกลุ่มมิจฉาชีพอาศัยจังหวะช่วงไม่มีคนแล้วก็ไปวางยา

ประสงค์ต่อทรัพย์หรือเปล่าตอนเขาวิ่งอยู่คนออกกำลังกายก็ไม่เยอะคนน้อย
ก็มีรอปภให้ข้อมูลเขาเหมือนกันว่าเคยมีคนถูกวางยาสลบด้วยนะ

แล้วก็เปิดขวดน้ำที่เรายังไม่ได้เปิดเลยนะอ่า
ไปที่สนรัตนาธิเบศ ก็ปรึกษาเจ้าหน้าที่ว่า ผมจะทำยังไงได้บ้าง
จะแจ้งความอะไรยังไงลงบันทึกประจำวันยังไงได้บ้าง

ถ้างั้นเดี๋ยวรอผลตรวจฉี่อย่างเป็นทางการก่อน
ว่าในฉี่นั้นมันมีสารอะไรบ้าง
เพราะผมเพราะผมแจ้งหมอว่าขอให้ตรวจตรวจสอบฉี่ด้วย

ก็เสียค่าตรวจฉี่ต่างหากไปนะครับ
ก็ก็อะไรอย่างนั้นก็โอเคเขายังไม่ได้รับแจ้งความอะไร
อีกวันหนึ่งตัดสินใจว่าถ้าหากว่าจะรอผลฉี่จากทางเรามา
ออกมาซึ่งจะออกในวันนี้หมอนัดอีกครั้งหนึ่งวันที่เก้านะฮะ
ใน timing นั้นระหว่างที่เรารอผลฉี่กับแจ้งความเนี่ย
และถ้าไอ้พวกนี้มันเกิดไปทำแบบนี้กับคนอื่น

มันคงไม่คุ้มค่ากับช่วงระยะเวลาที่เรารอแล้วมันทำให้สูญเสียชีวิต
หรือว่าสูญเสียอะไรไปหลายอย่างก็เลยตัดสินใจโพสต์ลงโซเชียล

คือผู้โพสต์บอกว่าถึงแม้ว่าผลตรวจจะยังออกมาอย่างไม่ละ
เอียดคือยังไม่สามารถยืนยันชัดเจนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าถูกวางยาจริงหรือเปล่า
เขาก็อยากจะโพสต์เตือนเอาไว้ก่อนเพราะว่าระยะเวลาระหว่างรอผลตรวจที่มันชัดเจนอะ
กลัวว่าจะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกในพื้นที่เดียวกันหรือพื้นที่อื่นแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาหวังดีจริงจริงตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ตอนนี้ตำรวจรับแจ้งความเอาไว้แล้วค่ะอยู่ระหว่างการนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบว่ามีกล้องตัวไหนที่เห็น
ชัดเจนมากที่สุดที่ผ่านมาจริงแล้วตำรวจบอกว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
แต่ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ได้เชิญผู้เสียหายมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็ให้เอาขวดน้ำมาด้วยอะค่ะตำรวจบอกขอดูหน่อยครับ
ที่บอกขวดน้ำมีรอยเหมือนกับเอาเข็มไปเจาะรูใส่เนี่ยตำรวจขอตรวจสอบนี่นะคะ
ส่วนผลการตรวจของแพทย์นะคะว่ามีสารปนเปื้อนเนี่ย
มีสารปนเปื้อนอะไรบ้างเป็นการวางยาจริงหรือเปล่า
อยู่ระหว่างรอผลอย่างเป็นทางการนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสืบสวนหาผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี
ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ในลักษณะแบบนั้นจริง

ถ้ามาเห็นว่าผู้ที่เขาประสบเหตุ
เขามาถึงเขาวางขวดน้ำไว้ออกไปวิ่งระหว่างนี้